เมื่อสักครู่เห็นภาพรถเมย์ทิ้งท้าย

คือคนต่างจังหวัดอาจจะไม่เข้าใจหัวอกนี้นะ

เข้าใจยิ่งกว่าเข้าใจเป็นภาพไหน
เดี๋ยวไปดูกันหน่อยนะคะ

ควันดำจากรถเมย์คุณ
นี่คือคุณภาพชีวิตของชาวกรุงค่ะ

เคยแต่ว่าผมเจอตอนผมขับรถ

ขับรถยนต์อาจจะไม่ค่อยมีปัญหาเท่าไหร่
แต่คนที่ขี่มอเตอร์ไซค์นี่สิคะ

นี่แหละพี่ป้างก็เลยบอกว่าเมืองหลวงมีแต่ฝุ่นมากมายมีแต่ควันก็เยอะแบบนี้นะคะ นี่เป็นภาพที่มีคนแชร์กันเยอะค่ะคุณผู้ชมควันดำควันขาวแบบนี้แหละค่ะเออ
ถูกปล่อยออกมาจากรถเมย์

ควันขนาดนี้ยังวิ่งอยู่กันอีกเหรอคะ
คนเดินถนนจะสำลักควันตายกันอยู่แล้ว

หลังจากภาพนี้ถูกโพสต์
โดยผู้ใช้ทวิตเตอร์ส่วนตัวถูกไหม

เขาเอาภาพนี้แหละไปแชร์ในเพจของเขา
หลังจากนั้นพอคนเห็นปุ๊บก็แชร์กันเยอะค่ะ

แล้วก็มีการแสดงความคิดเห็นนานาทัศนะ

ก็จะบอกว่านี่แหละค่ะปอดของคนกรุง
โดยเฉพาะเด็กต้องสูดดมควันพิษพวกนี้ทุกวัน
ถามต่ออนาคตลูกหลานเราจะเป็นอย่างไร
บางคนก็คอมเมนต์ติดตลกหน่อย
บอกว่าเอ๊ะนี่มันปิ้งไก่หรือเปล่า

แต่ส่วนใหญ่ก็พูดเป็นเสียงเดียวกันแหละค่ะ
บอกว่าเห็นภาพนี้จนชินแล้วชินและชาแล้วก็เจ็บไปเองนะคะ
คือคนกรุงอาจจะชินกับภาพนี้ ใช่
เราต้องเจอกับมลภาวะแบบนี้บ่อย
เพราะฉะนั้นเอาล่ะวิงวอนไปถึงหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
ช่วยแก้ปัญหามลพิษในเมืองกรุงด้วยนะคะ
โดยเฉพาะปลายปีนี้จะมีการเลือกตั้งผู้ว่ากอทม.